พอเห็นเห็นว่าคนร้ายเห็นว่าแบบมันปลอดคนแล้วอะ

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตีจนเลือดเราอาบ
เราก็พยายามปัดป้องอะไร

เวลาที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุด
เวลาที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุด
เวลาที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุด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
เจอกับคนร้ายตรงตรงศาลาก่อนผมก็ไม่เอะใจผมคิดว่า
เป็น นักท่องเที่ยวทั่วไปอะครับอะไรอย่างนี้แล้ว พอดี ตอนระหว่างที่ถ่ายรูปอะ
ที่วางที่ไป ไปตรงจุดชม
มีเวลาครับ ผมก็ถ่ายรูปไป
เรื่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ พอเห็นเห็นว่า

อะเขาก็เริ่มลงมือเขาก็เลย มา

ตัวหรอกผมก็ วุ่นอยู่กับ กล้องของผมอะเนาะ อ่าแล้วเขาก็
แบบมาข้างหลังผมก็ อยู่ดีๆก็มีไม้อะมาตีบน
หัว อ่าแล้วผมก็หันไปหาเขาแล้วแบบก็คือ
เขาตีจนแบบเรามองอะไรไม่เห็นแล้วอะ
เราก็เห็นลางๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตีจนเลือดเรา
อย่างเงี้ยเราก็พยายามปัดป้องอะไรแต่มันก็ไม่สำ
เร็จ แล้วก็พยายามหลุด หลุดไอ้ทำให้ตัวเราหลุด
จากเขาออกมาแล้วก็วิ่งหนี ผมก็วิ่งหนีแบบ
วิ่งล้มลุกคลุกคลานชนต้นไม้อะไรก็ วิ่ง

กลัวเขาตามมาเนาะ อะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว จนก็อยู่ในป่าแล้วก็
แบบพยายามโทรหาเพื่อนเพราะว่าตอนนั้นโทรศัพท์
มันค้างอะไรสักอย่างนี่แหละผม
พยายามใช้คำสั่งเสียง
นั่นแหละ โทรหาเพื่อนแล้วแบบมันมีคน
เดียวอะที่ที่โทรหาได้ตอนนั้น หลังจากเขาทำร้ายร่างกายเรา
ก็ ใช่ครับก็ผมก็ไม่รู้เลยว่าเขาเอาของอะไรไปตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย ทรัพย์สินเราไปเลย ทรัพย์สินของเราที่หายไปมีอะไรบ้างครับ ก็ก็จะมีกล้องถ่ายรูปอะครับอ่าแล้วก็กระเป๋าเอยเลนส์อีกสองตัวขาตั้งกล้องอะไรอย่างเงี้ย
กระเป๋าตังอะไรเขาเอาไปหมดเลยที่แบบมันวางอยู่พื้นอะไรเงี้ย ก็คนเดียวอะครับผู้ก่อเหตุเป็นคนเดียว เขามากี่คนครับ เราก็ไป
เหมือนเคยเคยเห็นชุดชุดคนที่วิ่ง trail ไหมครับอ่าใส่รองเท้าใส่ชุดวิ่ง trail เหมือนคน trail ในป่าปกติเลยถือกล้อง GoPro อันนึงอะไรเงี้ยก็
ทำเป็นว่าถ่ายรูป วิวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็ไม่คิดว่าจะเป็นคนร้ายอะไรอย่างเงี้ย
ตำรวจตอนนี้ก็เขาก็ขึ้นไปสืบดู ตรงจุดเกิดเหตุแล้วครับแต่แบบเขายังไม่เจออะไร
แล้วเราได้รับบาดเจ็บอะไรตรงไหนบ้างครับตอนนี้ ก็
มีแผลที่หัวครับที่ที่โดนกระทำนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณห้าหกแผลได้
ก็ตอนนี้ก็ออกได้แล้วครับ เพราะว่า เมื่อคืนเขาก็ให้ดูอาการประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ
แล้วก็เราก็เวียนหัวอะไรเขาก็ให้นอนต่ออะไรเงี้ยรู้สึกว่านึกนึกถึงแต่คนร้ายอะครับ
นึกแต่ถึงหน้าคนร้ายอะไรเงี้ยตอนโดนไม้ตีหัวแล้วเราวิ่งหัวซุกหัวซุนอะไรเงี้ย
แล้วก็รู้สึกกลัวเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่อยากจะเกิดขึ้นหรอ

ก็จะเห็นตัวเนื้อคดีอย่างในที่สุดเนอะ